พูดถึงอีกหนึ่งฮีโร่ที่อยู่เคียงข้างพี่บินบรือฤทธิ์มาโดยตลอดเลย
เวลาลงไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อีสาน
ก็คือนี่พี่บัวขาวบัญชาเมฆ
นักชกขวัญใจคนไทยตอนนี้วางนวมแขวนนว
แล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัย

เพราะว่าทนเห็นคนบ้านเดียวกันเดือดร้อนไม่ไหว
แถมถ้าหากว่าน้ำลดแล้วเนี่ยพี่บัวขาวเนี่ย
เพื่อเป็นการสร้างความสุขแล้วก็เรียกรอยยิ้มด้วยนะจ๊ะ

ว่าเข้าไปเห็นพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับ
คือเขาก็อาจจะเป็นลูกหลานเพื่อนอะเนาะ
ไปพ้อเพิ่นก็รู้สึกว่า ก็พยายามซอยเพิ่นเต็มที่ครับ
ก็รู้สึกว่าพอไปแล้วก็เพิ่นก็ยังมีรอยยิ้ม

ไปเนี่ยหลังจากอาจจะอยากไปชกมวยเพิ่นเบิ่งผมเด้

อาจจะได้ไปจัดจัดตัวเองชกให้เพิ่นเบิ่งอยู่
โอ้โหพี่บัวขาวใจพี่หล่อมากเลย